เป็นก๊าซแอมโมเนียมันรั่ว
ไหลออกมาคุณผู้ชมแล้วตรงนั้นน่ะมันเป็นห้องเย็นโอ้โห
กว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปเพื่อปิดวาวได้มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะตอนที่นัก
ดับเพลิงเข้าไปเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยต้องทำงานแข่งกับเวลา
เพราะอะไรพวกก๊าซแอมโมเนียที่มันรั่วไหลมา

จากแข่งกับเวลาแล้วยังต้องเสี่ยงภัยเข้าไป

และกลัวแก๊สแอมโมเนียมันจะลั่วไหลไปยังพื้นที่ชุมชนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าใครที่ได้สูดดมเข้าไป
นี่จะแสบหูแสบตาน้ำหูน้ำตาไหลไปหมดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลบางปูที่สมุทรปราการเนี่ยต้องระดม
คุณผู้ชมเห็นน้ำที่ฉีดเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ไหม
เขาฉีดเพื่อที่จะสลายพวกก๊าซแอมโมเนียในห้องเย็นนี่แหละค่ะ
ซึ่งห้องเย็นนี้อยู่ในพื้นที่บางปูใหม่
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
มันรั่วมาจากตรงนี้เลยคุณผู้ชม
ก๊าซแอมโมเนียเนี่ยออกมาเยอะเป็นหมอกควันขาว
นี่คือไม่ใช่เป็นแบบเป็นฝุ่นเป็นอะไรนะ
แต่อันนี้แหละค่ะคือตัวแก๊สที่มันรั่วออกมา
ซึ่งมันมาจากห้องควบคุมด้านใน

คนที่สูดดมเข้าไปก็แสบจมูกแสบคอเวียนหัวกันใหญ่นะคะ
แล้ววิธีการของเจ้าหน้าที่เห็นไหม
เขาต้องมีการถอยมานะแล้วก็มามาประชุมกันว่า
เราจะทำยังไงจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงดี

ต้องถอยร่นออกมาวางแผนกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะแล้ววิธีการของเขาตอนแรก
ก็มีทั้งฉีดให้มันเป็นม่านน้ำ
เพื่อสลายก๊าซตรงนี้ให้มันเจือจางลง
แล้วจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดูสิดูสิเห็นไหม
คือจะให้ฝ่าเข้าไปด้านในเพื่อที่จะปิดวาวก่อน
ตอนที่ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยกำลังจะปิดวาวแล้วนะ
ปรากฏว่าวาวตรงนั้นน่ะมันแข็งแล้วมันปิดไม่ได้
มันแข็งตัวค่ะจุดตรงนั้นพอดีเลย
แล้วจุดตรงนี้มันเป็นจุดตรงที่ตัวต่อสายมันหลุด

กู้ภัยก็แบบอะถอยร่นออกมาก่อน
มาปรึกษามาคุยกันก่อนกับทางช่างของบริษัทด้วย

ท้ายที่สุดค่ะตัดสินใจเอาอุปกรณ์กลับเข้าไป

รอบนี้สองชั่วโมงกว่าเหมือนกันนะคะ
ถึงจะแก้ไขจุดที่ก๊าซแอมโมเนียมันรั่วออกมาได้
จนปิดวาวได้นะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างที่บอกไปว่าได้กลิ่นแก๊สเนี่ย
มันก็ทั้งน้ำตาไหลใช่ไหมวิงเวียนจะเป็นลม
แล้วถามว่ามีใครได้รับอันตรายอะไรไหม
ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ

เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนจะมาเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
บริษัทไฟดับแล้วช่างสามคนก็เลยเข้าไป

หัวต่อสายวัดความดันมันหลุด
แล้วหลังจากนั้นแอมโมเนียมันก็รั่วออกมาค่ะ
สาเหตุก็มาจากแรงดันทำงานผิดปกติ
จนไปสะบัดข้อต่อแล้วก็หลุดนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้ต่อให้ตอนนี้ปิดวาวได้แล้วก็จริง
เดี๋ยวเขาต้องมีการเร่งตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ

ซึ่งถ้าแรงปั๊ม ขนาด หลายแรงม้าเนี่ย
สามารถกระชากทำให้หลุดได้แตกได้
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องมีการประชุมวางแผนกัน
ว่าจะมีแนวทางยังไงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก